น้องเมย์นั้นสร้างความชื่นมื้นให้กับประชาชนชาวไทยอีกแล้วหลังจากที่สามารถ
และตอนนี้เธอนั้นก็เตรียมที่จะขึ้นไปเป็นมือวางอันดับหนึ่งของโลกในการแข่งขันประเภทหญิงเดี่ยวครับ

น้องเมรัชนกอินทนนท์มือสองของโลกจากไทยครับ
เกมแรกนะครับในการเจอกับทางด้านซุนยูครับ
ซึ่งเป็นแชมป์จากเก่าของจีนนะครับเกมแรกเธอแพ้ไปก่อนนะครับ
ต่อยี่สิบเอ็ด แต่ว่าจุดเปลี่ยนครับมาอยู่ในเกมที่สองครับคุณผู้ชมครับ
ที่สามารถชนะได้ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด ชนะห่างเลยทีเดียว
และเกมสุดท้ายเกมตัดสินครับน้องเมย์เอาชนะไปได้ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่ ก็ทำให้ชนะไป
ต่อหนึ่ง เกมนะครับคว้าแชมป์ซูเปอร์ซีรีส์สามรายการติดในสามสัปดาห์
และนี่ถือว่าเป็นคนแรกของวงการแบตมินตันที่ทำแบบนี้ได้ด้วยนะครับ
พร้อมกับคว้าเงินรางวัลอีก สองหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญสหรัฐ
คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาท
พร้อมกับทำให้มีคะแนนสะสมบวกเพิ่มเป็น แปดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปด แต้ม
งาดขึ้นเป็นนักแบตมินตันหญิงเดี่ยวอันดับหนึ่งของโลก
แซงหน้าคาโรลิน่ามารินจากสเปน
สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด คะแนนครับ ครับวันนี้ก็ได้แชมป์มานะคะ ก็ขอขอบคุณทุกแรงใจค่ะ
ที่ส่งมาให้แล้วก็

ก็ยังสามารถประคองตัว

พอผลการแข่งขันออก

ครองได้ก็วิดีโอคอลกับ
คนรู้ใจอย่างสิบตำรวจตรี
ปัณวิทย์ทองน่วมแฟนหนุ่มของเธอ
ครับพร้อมกับมีแคปชั่นที่ขึ้น
มาว่าอะไรนะไฟเขียวแล้วหลาย
คนอาจจะสงสัยต้องย้อนกลับไปเพราะว่าคุณพ่อนะ
เคยพูดเอาไว้นะครับก่อนแข่งขันรายการนี้ว่า
ถ้าน้องเมย์ได้แชมป์รายการนี้จะยอม

หนุ่มตะวันได้แบบเปิดเผยนะครับ
หลังจากนี้ก็มีอีกหลายแคปชั่นครับ
บนโลกโซเชียลก็ไปติดตามรับชมกันได้แล้วก็
อย่าลืมไปกดไลค์ให้กับน้องเมย์เขาด้วยนะครับ
ทั้งนี้น้องเมย์จะเดินทางกลับมา

เชียเที่ยวบิน เอฟ ดี สามหก

แชมเป็นชิปวันที่ ยี่สิบหก เมษายน

ที่เมืองวูอันประเทศจีนนะครับซึ่งเป็น

ไปโอลิมปิกเกมส์ครั้งที่ สามสิบเอ็ด